กระบะสองคันซิ่งแข่งกันมานะฮะคันหนึ่งรอดคันหนึ่งไม่รอด
ฟาดท้ายรถบรรทุกตายสามศพนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมและที่สำคัญไปฟาดใส่มอเตอร์ไซค์ที่เขาขับมาอยู่ดีด้วย
คุณผู้ชมได้ดูคลิปหลายมุมนะฮะแต่ว่ามุมที่เป็นอุบัติเหตุนะฮะ
อย่างที่เห็นไปว่ากระบะสองคันเนี่ยซิ่งแข่งกันมาแล้วเหมือนเสียหลักไปฟาดกันเองก่อน
ก่อนที่กระบะขาวจะมาฟาดกับมอเตอร์ไซค์แล้วทำให้มอเตอร์ไซค์เขาล้ม
คนขับมอเตอร์ไซค์ถูกลากออกไปแล้วรถกระบะขาวคุณฟาดใส่ท้ายรถบรรทุกเต็มๆฝั่งคนขับนะครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกได้ทั้งหมดนะฮะเวลาประมาณสี่ทุ่มคืนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
บนถนนกาญจนวนิษฐ์ที่ตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาครับ
ผู้เสียชีวิตสามรายก็คือในรถกระบะเนี่ยสองศพกระบะขาวเนี่ยที่ไปฟาดเนี่ยนะฮะ
สองศพคือนายไกรสอนขำสุนทรอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็นายสุธิลักษณ์แสงสุวรรณอายุห้าสิบปีส่วนคนขับมอเตอร์ไซค์คุณ
เขาขับอยู่ดีอยู่ต้องมาตายอยู่บนถนนแบบนี้
ก็คือคุณป้ามารินีปิกจุมปูอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
คนขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ก็คือนายธีรพงศ์สกุลหงอายุสามสิบเจ็ดปี
คนที่นั่งโดยสารมากับรถกระบะคันขาวนี่แหละครับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดตลอดเส้นทาง
เพื่อเก็บหลักฐานที่เกิดขึ้นแล้วก็ติดตามรถกระบะคันที่

แล้วก็ถูกเฉียวถูกชนท้ายมาสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ